เรื่องของเศรษฐกิจนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรอกครับ
มันใกล้ตัวเราเข้ามาทุกวัน
วงรอบมันวนมาถึงตัวเราเข้ามาทุกที
เพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจคราวนี้
อย่าว่าแต่บ้านเราเลยครับทั่วโลก

เริ่มจากปัญหาสงครามการค้า
แล้วก็ปัญหาเรื่องไวรัสโควิด
ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะจบสิ้นเมื่อไหร่
แล้วบ้านเรายิ่งเจอปัญหาเรื่องภัยแล้งจะตามมาอีก
ทั้งหมดเนี่ยนักวิเคราะห์เศรษฐกิจ

ประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย
การหาเงินเข้าประเทศมีไม่กี่ทางหรอกครับ
ที่สำคัญและได้ผลเร็วมีสองทางคือการส่งออก แต่ดูตัวเลขการส่งออกแล้วก็แย่

ฉุดเศรษฐกิจทั่วโลก

บ้านเราหัวข่าววันนี้บอกว่า
เศรษฐกิจไทยกูไม่กลับ

สถานการณ์ส่งออกก็อย่างที่รู้ครับ
ส่งออกไทยยังตกหลุมดำ
ปัจจัยรุมทั้งเทรดเดอร์
สงครามการค้าทั้งเรื่องเชื้อหวัดและภัยแรง
พอหันไปดูเรื่องท่องเที่ยว

เมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ต

มีนาคมท่องเที่ยวภูเก็ตกระทบหนักสุด

เงินจะหายไปเก้าพันล้าน
ทีนี้วันนี้จะขอคุยกับ
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว

สวัสดีครับท่านประธานครับ

ทำไมถึงประเมินว่าเดือนมีนาคมเนี่ย
จะเป็นเดือนที่ถึงจุดสลบของการท่องเที่ยวภูเก็ต

คือเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้ภูเก็ตเนี่ยมันไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับ
เพราะว่าตลาดจีนที่หายไปประมาณหกสิบ
มันยังมีตลาดอื่นที่ยัง
เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตอยู่ เช่นยุโรปนะครับ แล้วก็สแกนดิเนเวียนรัสเซีย ออสเตรเลีย ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้หวั่นวิตกเรื่องแบบนี้แล้วก็มันมีสายการบินชาเตอร์ที่พาเขาเข้ามา
แต่เมื่อหลังจากปลายมีนาคมเนี่ยแหละครับ ชาร์เตอร์จาก ยุโรปเนี่ยก็จะไม่มี
เพราะว่า พอเมษาเมษายนเขาก็หมดแล้วครับหมดหมดหมดฤดูเขา
พอเข้าฤดูร้อนเขาเขาก็ไม่มาแล้วเพราะที่เขามาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวของเขา
แล้วเขาไม่ต้องการ ความหนาวครับเขามาหาความอบอุ่น
หนีหนาวมาหนีหนาวมาอันนี้โดยธรรมชาติ
หนีหนาวมา ใช่ครับแล้วรัสเซียก็เหมือนกันเมษาเนี่ย charter รัสเซียก็จะหมด ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาก็คือว่าถ้ามีนาเมษา
คือเมษาก็จะลำบากแล้วเพราะรัสเซียมันก็น้อยลงไปเรื่อย

เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราประเทศไทยเลยนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงภูเก็ตจังหวัดเดียวนะประเทศไทยเนี่ยยังไม่

เราเราควรจะทำยังไงที่จะ

ที่ที่คุณสราวุฒิคุณสรายุทธ์บอกเนี่ย

คุณสุภาพครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับ

วันนี้ ไข้หวัดโควิด สิบเก้า ของเราเนี่ย ไม่ได้แพร่กระจายใน ในประเทศไทย
ที่เรามีผู้ป่วยอยู่ สี่ สิบห้าราย สี่สิบห้ารายที่ที่ที่มาเนี่ยสามสิบกว่า คนอ่า
เพราะเราได้มีการตรวจสอบอย่างเข้มข้น แล้วเราก็ตรวจสอบว่าเขาป่วยมา
แล้วส่วนใหญ่ก็คือคนจีนที่มาเที่ยวเราในช่วงตรุษจีน ที่ผ่านมา
ติดมาจากบ้านเขาว่าอย่างนั้นเถอะไม่ได้มาติดบ้านเรา
ไม่ได้ติดบ้านเราซึ่งมาติดบ้านเราเนี่ยอย่างแท็กซี่
คนหนึ่งที่ติดเนี่ยครับก็ติดแบบเขาเรียกอะไรพอติดปุ๊บ
มาตรวจปั๊บมัน ก็หายทันทีซึ่งกลับบ้านไปแล้ว ใช่ไหมครับ อ่า อ่าครับ
เพราะฉะนั้น ระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพ
มีประสิทธิผลแล้วก็เข้มข้นในการในการรักษา
ซึ่งหมอของเราในประเทศเราเนี่ยผมว่าสุดยอด
เราก็ต้องสร้างความมั่นใจว่าประเทศเราเนี่ย
ไม่ได้มีการแพร่กระจายของโรคนี้ อยู่ในประเทศเรา นะครับ
สร้างความมั่นใจว่าคุณมาประเทศเรา
ไม่ว่าจังหวัดไหนก็ตามเนี่ยเราไม่มีเรื่องแบบนี้
คนไทยเองเนี่ย ที่ใส่หน้ากากในกรุงเทพเนี่ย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
เราโอ้นึกว่าเขา คนไทยน่ากลัวไม่ใช่ อ่าฮะฮะ
ว่าเราเนี่ยมาได้เลยเราสบายใจได้เลยมาสูดอากาศสบาย
บี่ระนองสตูนสมุย หัวหิน
มาเลยมาเลยครับอากาศเราดีไม่มีการแพร่กระจาย ครับ
อยู่ที่ไหนไม่สบายมาประเทศไทยเลยครับมาสบาย
คือต้องประชาสัมพันธ์อย่างอย่างสร้างสรรค์
ใครควรจะทำใครควรจะทำ ใครควรจะทำประชาสัมพันธ์
จริงทั้งสาธารณสุขทั้งททครับและที่สำคัญคือ
รัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องชัดเจนในเรื่องนี้

สาธารณสุขออกหน่วยเดียวมันก็ไม่ใช่

มันต้องคือพูดง่ายงานนี้มันต้องเป็นการสัมพันธ์แบบ
เชิงรุกอย่างต่อเนื่อง
ไม่ใช่ว่าออกไปแล้วสามวันแล้วนี่ออกไปแล้ว

คือทุกสามวันต้องออกทุกสามวันต้องออก
ซึ่งเขามีข่าวพวกนี้ทั่วโลก

เมืองไทยดีเมืองไทยดีเมืองไทยดี
มันจะมีความมั่นใจว่าเออใช่นะเป็นเราอะครับ
ถ้าเราเราอยากจะไปเกาหลีอยากไปญี่ปุ่นวันนี้
ถ้าเขาออกประชาสัมพันธ์ว่าของเขาไม่มีปัญหาเลย
มาเมืองนี้สบายเรา ทำไมเราไม่อยากไป

แต่ว่าเราเรากลัวเพราะว่าข่าวร้ายมันเข้ามาเยอะ
ครับคืออย่างนี้เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะ

ถ้าไปถึงมีนาเมษาไม่ทำอย่างที่ว่า

แต่ยุโรปอเมริกาชาติอื่นหายไปอีก
อันนี้ เจ๊งอย่างเดียว ออสเตรเลีย

ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยท่านประธานคิดว่า จะเป็นยังไง
คือโรงแรมเป็นธุรกิจที่ลงทุนสูงสุด

เมื่อโรงแรมไม่มีแขก
ร้านอาหารก็จะไม่มีแขกอืม

บริษัทนำเที่ยวก็ไม่มีงานทำ
รถยนต์ก็จะว่าง นะครับ
คือทุกอย่างมันจะเป็นผลพวงต่อเนื่องกันหมดเลย

ถามว่าวันนั้นเมื่อทุกคนไม่มีเงิน
ไม่มี ธนาคารไม่ได้เงินไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้เราไม่มีเงินจ่าย

เพราะส่วนใหญ่ต้องบอกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์

ที่สองเกิดเหมือนกับว่า
รัฐบาลเกิดใจปั้มเลย
ยกหนี้พักหนี้ให้สามเดือน

แต่ถ้าเรายังไม่มีแขก
น้ำต้นไม้ใกล้จะตายแล้ว เราไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงน้ำนี่คือ
ท่องเที่ยวที่มาเนี่ยไม่ทำให้
ท่องเที่ยวโปรโมทเลยแล้วนักท่องเที่ยวไม่ใช่วันเดียวจะมาได้นักท่องเที่ยวมันเขาต้องใช้เวลาตัดสินใจอยู่บ้างว่าเออเขาจะไปดีค่าตั๋วเครื่องบินเป็นยังไงอะไรยังไงมันต้องใช้เวลาอีกนานสาม เดือนมันไม่พอกับการเพราะฉะนั้นเรามีการต้องวางแผนระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวไว้ ด้วยครับอืม ครับ ครับ
ครับเอาล่ะเป็นข้อเสนอที่ดี
สรุปก็คือว่าช่วงนี้รัฐบาลต้องเร่งประชาสัมพันธ์
เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่ชาวจีน
บอกมาเถอะเมืองไทยปลอดภัย ไม่มีการระบาด
ที่มีคนไทยป่วยอยู่บ้างก็มาจากที่อื่นมาเที่ยวเถอะ
เรามีระบบ สาธารณสุขการคัดกรองที่ดีมาเที่ยวเถอะ ใช่ครับ
ประเทศไทยปลอดภัย อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำ
ควรจะทำครับ ครับครับขอบพระคุณฮะคุณสรายุทธครับ
ขอบพระคุณที่ ขอบคุณครับ คุณสรายุทธมันลำ เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ต ยินดีครับ
ก็ยังมีทางออกอยู่นะครับว่า ในช่วงเวลานี้ยังพออยู่กันได้
เพราะนักท่องเที่ยวชาติอื่นที่ไม่ใช่คนจีนเนี่ยยังพออยู่ยังมีมาเที่ยวกันอยู่
แต่ว่าหลังเมษามีนาเมษาหมดหน้าท่องเที่ยว การเช่าเครื่องบินเหมาลำมาหายไปหมด
คนจีนไม่มาอยู่แล้วยุโรปอเมริกาหายไปอีก อยู่กันยังไง
ฉะนั้นทางออกคือการเร่งส่งเสริมประชาสัมพันธ์ให้เขามั่นใจมาเที่ยวเมืองไทย
อ้าวนี่เป็นข้อเสนอแนะของนายประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณปุ้ยครับ